แต่อีกหนึ่งคู่นะฮะมาจากหน้าบันเทิงเลย

เมื่อก่อนนางชื่ออะไรมั้ยนางไม่ได้ชื่อที่สานะเธอ

สมัยนางอยู่บ้านเอใหม่นางชื่อน้องฉัด

ไปอยู่ช่องเจ็ดสักพักเนี่ยสองปี
นางเปลี่ยนชื่อตอนเป็นดาราแล้วถูกต้องไหม

คือทั้งหมดทั้งคู่เนี่ยความจริงแล้ว

คุณกันเนี่ยถ้าสมมุติจะเป็นอีกหนึ่งคน
ที่คุณเอลงทุนไปแล้วยังไม่ได้ถอนทุนคืนเลย

ทุนที่แบบว่าทุกอย่างทำหน้าทำอะไรอย่างนี้ทุกอย่าง

ทำที่ไหน
ลูกฉันไม่ได้ทำเอาอีกแล้ว

จริงคุณเอเขาเอามาปั้นตั้งแต่เสียงดี

เรื่องศัลยกรรมฉันไม่เสพไม่สน

เหมือนเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่

เออนางก็เก๋ เออชอบ น่ารักออก เอเขาเป็นคนใจใหญ่นะฉันชอบ คุณนายเอเขาบอกจะแฟร์ คุณนายเอ
เป็นคนใจใหญ่นะ ใจใหญ่มากฉันชอบมาก
คือแต่โอเคแหละแต่คู่นี้เขาก็เป็น
เป็นกิ๊กกันอย่างนี้เจอกันที่บ้าน ก็นั่นแหละนั่นสมัยอยู่บ้าน
มีคุณโต้ง คุณโต้งไปสอนบุคลิกภาพการเดินแบบ

ครูคนนี้ไปสอน acting คุณนายม้าไปสอนอะไร?

คือการนี้ที่จริงมาพร้อมกับเคนภูมิพวกเด่นคุณอะไร

บางคนไปกลับมาก็ไม่ได้สักเซสทุกคน

พอทำเสร็จปั๊บเลือดยังอาบซาดสาดอยู่
นางก็ลากเด็กไปอีกคลินิกหนึ่ง
ไป ทำตา เออ เลือด สาดอยู่ พี่ครับได้ไปฟันบางระจันกันเลยครับพี่

ฟันมันเป็นเหมือนกินวิตามินซีอยู่แล้ว
จริงจมูกอย่างเดียว ก็คุณแม่เป็นเรื่องที่จะต้อง กินวิตามินซีคืออะไรวะไม่เข้าใจ ไลน์ถามมาว่า
แล้วเขาเชิดใส่กันยังไงคะ เออเออจริง ก็ดูสิยังไม่จบสักทีเลย
แต่ศัลยกรรมอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวใคร เอาอย่างนี้นะ จบ
ใครนอกเรื่องกินซันโว ใครนอกเรื่องกินซัน
เลิกกับน้องธิสาวะลิธิสา

วริธิสาวริธิสา

อีกรอบฝ่ายหญิงก็โบ้ยให้ไปถามฝ่ายชายถึงสาเหตุที่ต้องเบรกความสัมพันธ์
ซึ่งที่สาบอกว่าตอนนี้ก็มีคุยกันบ้างนิดหน่อย

หนูไม่ตอบอะไรแล้ว
คือปกติส่วนมากเราก็ไม่ได้ออกมาเจอสื่อ
จะมีเขาออกมาตอบมากกว่าที่จะยึดคำตอบเขาแล้วกัน
อะไรที่ทำให้เลือกว่าคุยกันน้อยลง
คือจากเมื่อก่อนเคยคุยกันมากขึ้นคุยเนาะ

เห็นว่าทางน้องกันเนี่ยง้อแล้ว
แต่เราไม่ยอมดีหนูขอทำงานแล้วกันค่ะ

หมดสิทธิ์ลุ้นแล้วใช่ไหมเขาก็บอกอย่างนั้น

อันนี้แท้ผู้ชายตัวจริงเลยล่ะอีกันเนี่ย

นี่แหละทำไมเธอเขียวว่า

หนูก็เปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามานะ

ด้วยการใช้ชีวิตการทำงานแบบหนูไม่ได้เจอใคร
อยู่แต่กองละครว่างก็ไปออกกำลังกาย
คนมองว่าคู่เรางอนกันบ่อย

หนูไม่รู้แล้วกันแล้วแต่อารมณ์เขาถามเขาแล้วกัน

จะบวชจะไปงานบวชเขาไหม

ยังในค่ายของรู้สึกทั้งหมดไม่เคยเบิก

บี้อย่าครั้งที่สามนะผู้ชายสามโบสถเขารับไม่ได้

หนูก็อนุโมทนาแล้วก็โอโหสิกรรมให้กับเขาค่ะ